มาเริ่มข่าวแรกต้องบอกเลยว่าความฮอตของหนุ่มหล่อหมากปรินนั้นนะคะ
กำลังจะมีละครคู่กันกับคู่ขวัญของเขาแหละนะฮะ
เพราะว่าคู่นี้เคยเจอกันโคจรผ่านเอ็มวีของคริสซี่คาเฟ่กันมาแล้ว

มาคราวนี้ค่ะเห็นว่าจะได้เล่นละคร
คู่กันกับนางเอกหน้าหวานมิวนิษฐานะคะ
แล้วก็แววมาว่าเตรียมจะบินไปถ่ายกันต่อ

ส่วนแฟนที่รอลุ้นละครคู่กันกับหวานใจ

ยังบอกไม่ได้นะคะละครว่ามีไม่มี
แต่ให้ไปติดตามผลงานการถ่ายแบบหวาน

ไปนู่นเลยจ้ะซัมเมอร์ค่ะ
ไปติดตามหมากปรินกันหน่อยค่ะ
ไปถ่ายที่พม่าก็ในเรื่องก็คือ
ต้องเดินทางไปไซส์งานที่พม่าอะไรอย่างนี้
เราก็อยากจะให้เห็นถึงเมืองพม่าด้วย

ผมว่ามิวเขาเป็นอย่างนั้นแหละ

ก็ฝากติดตามละครเราด้วย

ใช่เปล่าไม่เป็นไร

งานเซ็กซี่เหรอ?
ล่าสุดเพิ่งไปถ่ายมารอติดตามแล้วกันครับ
กับหนังสือครับผมก็ถ่ายคู่กับน้องคิม

ก็ต้องรอดูนะคะข้ามความหวาน
ก็ไปดูถึงเรื่องความฮอตกันของทั้งคู่เลยนะครับ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการปล่อยภาพของคิมเอง
ไปเดินทางไปเที่ยวที่ทะเลกันมาเนาะ

จะได้เห็นกันเป็นแบบว่าแมกกาซีนเต็มเล่มเลยนะจ๊ะ นะคะ